ทีนี้เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนี่นะอยากให้คุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เดี๋ยวนี้นะพ่อค้าแม่ค้าเขาอินเตอร์แล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปฝึกแป๊บหนึ่งค่ะ ไปฝึกกันกับคุณครูนี้เลยนะคะ
เพราะว่านักเรียนแม่ค้าพ่อค้าหลากหลายผู้คนไปเรียนรู้
และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นี่ไปนั่งเรียนอย่างตั้งใจเลยนะคะ
เพราะว่าเขาได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพขึ้น
เขาจะได้พัฒนาทักษะภาษาให้กับพ่อค้าแม่ค้าไง

พอจัดแบบนี้โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าสนใจอย่างมาก
โดยเฉพาะพี่แม่ค้าขายมะม่วงกลุ่มนี้
ยกมือกันเป็นทิวแถวบอกว่าอยากจะขอเรียนภาษาอังกฤษด้วย
มาลงทะเบียนเรียนกันกว่ายี่สิบคนนะคะ

เราไปคุยกับพี่บุญเรียมลิ้มเจริญแม่ค้าขายมะม่วงหนึ่งในนักเรียน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยพี่เขาขายมะม่วงมาหลายปีแล้วนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเจอลูกค้าต่างชาติเยอะ
เวลาจะมาถามซื้ออะไรก็โต้ตอบไม่ได้

ก็ต้องจิ้มเครื่องคิดเลขกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
แต่บางทีลูกค้าอยากถามเอามันเปรี้ยวไหมมันหวานหรือเปล่า

เป็นอุปสรรคต่อการค้าขายก็เลยขายไม่ได้เสียรายได้เปล่า
แต่พอทราบว่าทางศูนย์ได้เปิดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบพูดง่าย
สื่อสารขายของได้แบบนี้
พี่เลยรีบสมัครมาเรียนเลยนะคะ
หลังจากเรียนแล้วเนี่ยนำเอาความรู้ไปทดลอง

คือพี่เขาพูดเลยนะแม้จะพูดไม่คล่องนะ
พูดช้าบ้างพูดสับสนบ้างแต่มันก็พอต่อรองราคาได้

ไปฟังเสียงพี่เขาสปีกกันหน่อยค่ะ
สามารถสื่อสัมพันธ์กับเขาได้พูดกับเขาได้
ตกลงราคาเขาได้ค่ะก็เป็นที่ดีอะค่ะ

เพิ่มมูลค่าโดยแท้จากทักษะภาษาอังกฤษนะคะ
เพราะเป็นสี่เท่าแบบนี้ไม่ธรรมดาจริง
พี่เขาก็เลยบอกว่าพอได้เรียนรู้วิชาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย
มันก็เป็นประสบการณ์เป็นสิ่งดีที่ทำให้เรานั้นค้าขายได้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ
ไม่ต้องอายด้วยว่าจะพูดผิดพูดถูก
เพราะว่าถ้าเราเรียนแล้วเราย่อมรู้มากขึ้น
แล้วเราก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วย
งแมงโก้อย่างน้ำดอกไม้สีทองเนี่ย
คุณพูดถูกคุณเก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะใช่ไหมคุณ

แต่เอาจริงไม่มีใครเก่งเท่าน้องใบตอง
ไม่อยากจะโชว์ดิฉันแบบ

เห็นไงเขานี่สุดยอดจริง
เก่งดิฉันเรียกได้ว่าคาดไม่ถึงเลย

แล้วเดี๋ยวจะเป็นการไปโฆษณาให้เขา